เนี่ยเขียนอยู่ว่าจอดข้ามคืนสองร้อย

เนี่ยเขียนอยู่ว่าจอดข้ามคืนสองร้อย
คิดห้าร้อยเลยเหรอ เดี๋ยวจะมีบิลให้ครับ

ไม่ถ้าเกิดไม่ใช่ราคานี้ก็ควรที่จะแกะป้ายออกเนาะ

หลังเที่ยงคืนคิดห้าร้อยแต่ป้ายติดไว้ว่าสองร้อยห้ามคื
กลับในกลับใส่ที
โปรดติดตามตอนต่อไป